ซึ่งบางครั้งเขาว่ากันว่ามาพร้อมกับเรื่องของโชคลาภ
ส่วนจะแปลกและเก่ายังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เรื่องราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูของแปลกและของเก่า
ที่ผู้ค้นพบเชื่อว่ามากับโชคลาภ
ของแปลกและของเก่าที่เราพูดถึงนั้นคืออะไรไปดูกันครับ
เริ่มกันที่ของแปลกอย่างโอ่งลงยัน ความแปลกของโอ่งใบนี้
อยู่ที่บริเวณผิวโอ่งที่มีคราบคล้ายยางไม้ซึมออกมาเป็นจุดๆ
และบางแห่งก็มีคราบเป็นทางยาวซึ่งดูคล้ายกับอาการตกน้ำมัน
พระอธิการลำแพสัทธาธิโกเจ้าวาดเล่าว่าก่อนหน้านี้หลวงตาเวียน
ผู้บุกเบิกวัดได้ออกบินทบาทแล้วไปพบโอ่งใบนี้
จึงขอนำมาใส่น้ำมนต์หลังจากหลวงตาเวียนมรณภาพ
ไปแล้วท่านเองจึงคิดจะนำปูนซีเมนโบกทับเพื่อ
หุ้มตัวโอ่งไว้เพื่อป้องกันไม่ให้โอ่งแตกแต่ทำเท่า
ไรก็ไม่สำเร็จเพราะปูนหลุดร่วงออกมาสุดท้ายจึงล้าง
ปูนออกแล้วนิมนต์เกจิอาจารย์มาเขียนอัคระลง
เลขยันไว้ต่อมาก็สังเกตเห็นว่าโอ่งใบนี้ดูคล้าย
ตกน้ำมันและเมื่อมีชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาไหว้
ขอโชคลาภกันตามความเชื่อ บางคนยังนำน้ำมนต์ในโ
งมาดื่มกินหรือพรมลงบนศีรษะเพราะเชื่อว่า
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย จากของแปลกไปต่อกันที่ของ
เก่าอย่างคนโทโบราณ ที่จังหวัดกำแพงเพชรมี
ชาวบ้านขุดเจอของโบราณในบริเวณที่นาพื้นที่
หมู่หกบ้านดงประดาตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง
เป็นคนโทหรือหม้อน้ำทั้งหมดสี่ใบแต่มีสองใบถูก
รถไถทับแตกละเอียด คุณวัวเพชรพงก่อสร้างเจ้าของ
ที่นาเล่าว่าเขานำรถแท็กเตอร์ลงไปไถที่ดินเตรียมทำนา
แต่กลับพบคนโทโบราณเขาจึงจุดธูปบอกเจ้าที่
เจ้าทางเพื่อขออนุญาตนำคนโททั้งหมดมาเก็บไว้ที่บ้าน
พอชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาขอดูและไหว้ขอโชคลาภ
ซึ่งบางคนก็เห็นตัวเลขโผล่มาบนคนโทด้วย ส่วนหลาย
คนก็บอกว่าจะนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องไปหาซื้อ
ลอตเตอรี่เสี่ยงโชครวมถึงบ้านเลขที่ของเจ้าของ
ที่นาคือศูนย์สี่ศูนย์โดยเชื่อว่าอาจจะนำโชค
มาให้พวกเขานั่นเองล่ะครับ